ฝ่ายชายขอมั่นหมายกับฝ่ายหญิง

ปีเดี๋ยวให้ฝ่ายชายไปเกณฑ์หารให้เสร็จ
ฝ่ายหญิงก็จะเรียนให้จบและจะได้มาแต่งงานกันปรากฏว่าผ่านไปสี่ปี
เอ้า ฝ่ายหญิงไปมั่นแล้วแต่งกับผู้ชายคนอื่น
ฝ่ายชายบอกแล้วที่มั่นกับฉันไว้เรายังไม่ถอนมั่นกันเลยนะ
ประเด็นคือของมั่นก็ยังอยู่กับฝ่ายหญิง
ฝั่งบ้านฝ่ายชายเขาเลยบอกว่าเอางี้ในเมื่อคุณจะมั่นกับคนอื่น
หรือคุณจะรักคนอื่นอะไรก็ได้คืนของมั่นเรามาก็แล้วกัน
ไหนเราก็ไม่ได้แต่งกันแล้วใช่ไหมฝ่ายหญิงบอกอ๋อไม่คืน
เป็นทองหนึ่งบาทไม่คืนเพราะเธอเป็นฝ่ายเสียหาย
อะเรื่องนี้เป็นยังไงลองฟังนะคะคือเรื่องของเรื่องแม่ของฝ่ายชายอะค่ะ
พาลูกชายวัยยี่สิบปีไปแจ้งความที่สภเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
บอกว่าอยากให้ครอบครัวฝ่ายหญิงที่เคยมั่นหมายกันเนี่ย
คืนสินสอดทองมั่นเป็นทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท

เพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนผิดสัญญาไปมั่นกับคนอื่น

ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่ค่ะหนูเสียหาย

เรามั่นกันมาสี่ปีใช่ไหม

หนูให้เวลาฝ่ายชายสี่ปีเพื่อให้เขาเกณฑ์ทหาร
และให้หนูเรียนจบแต่พอถึงเวลา
ฝ่ายชายก็ไม่เห็นมาขอหนูแต่งงานตามที่สู่ขอไว้สักที
หนูก็อายนะเหมือนเป็นแม่สายบัวรอเกอร์

เพราะฉะนั้นทองหนึ่งบาทที่ให้ในวันมั่นหมายเมื่อสี่ปีก่อน
ถือเป็นของที่ทำให้หนูเสียหาย
เป็นของรับขวัญต้องให้ความเป็นธรรมกับหนูด้วย

เมื่อวานแม่ไปบ้านฝ่ายหญิงเพื่อจะสอบถามสาเหตุเรื่องการมั่นซ้อนว่าอยู่ไปมั่นกับคนอื่นอีกทีได้ยังไง

เพราะตอนไปถึงเนี่ยไม่ได้เจอแค่ฝ่ายหญิงและครอบครัว
เจอฝ่ายชายของอีกคนนึงของฝ่ายหญิงอะ

คือตั้งใจจะไปขอคำชี้แจงดันโผล่ไปกลางงานแต่งเขาเฉยเลยอะค่ะ

ฝั่งพ่อฝ่ายหญิงก็เลยบอกเอ้ยกลับไปก่อนกลับไปก่อน
แม่ของฝ่ายชายคนแรกเขาก็เป็นแบบเออกลับก่อนก็ได้
เขาก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้อารวาสอะไรเลยนะ
ก็กลับบ้านแต่โดยดีจนตกเย็นพ่อฝ่ายหญิง
มาที่บ้านญาติผู้ใหญ่ แล้วก็บอกว่า
ถ้าอยากได้ของมั่นคืนก็ให้ไปเอาที่บ้านอืม
เพราะว่ามีจังหวะที่ลูกชายเธอขี่รถสวนกับพ่อฝ่ายหญิง
แล้วก็โดนพ่อฝ่ายหญิงชี้หน้าด้วยท่าทางไม่พอใจ
เธอก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพเฉลิมพระเกียรติ
หลักคือแค่อยากได้ของสินสอดทองมั่นคืนทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
เพราะว่าไหนมันก็มันมันเป็นโมคะไปแล้วมันไม่ได้มั่นไม่ได้หมายกันไม่ได้แต่งกันแล้วอะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทีมข่าวเราไปที่บ้านของฝ่ายชายนะคะ
ก็คุยกับแม่ของฝ่ายชายนี่แหละที่เป็นคนพาลูกมาแจ้งความ
เธอบอกว่าพอเป็นข่าวไปหนึ่งวันเธอกลับมานั่งย้อนคิดดู
เหมือนสละตะตัวเองใหม่ค่ะว่าสิ่งที่เธอต้องการจริงมันคืออะไร
มันคือของมั่นทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหรือเปล่า
จริงแล้วเธออยากได้คำชี้แจงจากฝั่งครอบครัวเจ้าสาวมากกว่า
เธอก็ยอมรับว่าเธออาจจะใจร้อนเกินไปที่ไปแจ้งความ
จุดเริ่มต้นเธอแค่อยากฟังคำชี้แจงว่าเพราะอะไร
ถึงหนีไปแต่งงานกับคนอื่นทั้งที่ก็มั่นหมายกันเอาไว้แล้วตั้งสี่ปี
จะบอกว่ารอมาสี่ปีแล้วรอไม่ไหวแล้ว
ก็ไหนตกลงว่าให้ฝ่ายหญิงเรียนจบก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ให้ลูกชายเธอเกณฑหารก่อนไม่ใช่เหรอ
สินสอดหนึ่งแสนบาทเธอก็พอจะหาให้ลูกชายได้
แต่ที่เธอไม่เข้าใจคือทำไมอยู่ไปแต่งงานกับคนอื่นแบบนี้

อย่างน้อยถ้าบอกกันก่อนเธอยังพอเข้าใจ
แค่ว่าทำไมไม่มาบอกแม่ ฝ่ายชาย เราไม่มีเกียรติหรือไงเนี่ย ก็คือมันมันมันเกิดจากความใจร้อนของเรา ตอนที่เราไปมั่นน่ะโอ้เราเราก็เข้าหาก่อน เราก็ให้เกียรติเขาเนี่ย ส่วนทองหนึ่งบาทแม่บอกไม่เอาแล้ว ไม่ไม่เอาคืนแล้ว
ไม่ขอไปที่บ้านฝ่ายหญิงเพื่อเรียกร้องหรือพูดคุยอะไรแล้วด้วย

เพราะตอนมั่นฉันก็เอาทองไปมั่นให้ถึงบ้าน
ถ้าจะคืนก็มาคืนที่บ้านละกัน

รู้สึกห่วงความปลอดภัยของลูกชาย
ตอนนี้เพราะว่าอันเป็นข่าวเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
เขาไปทำงานแม่อยู่บ้านคนเดียวก็คือน้ำแม่
ก็พยายามไปบ้านฝ่ายหญิงนะคะก็อยากจะไปพูดคุยอยากฟังความ
ฝั่งนั้นแบบว่ายังไงแบบไหนบ้าง
คือเจอแต่ว่าไม่คนที่บ้านไม่อนุญาตให้บันทึกภาพอะไร
แล้วก็ไม่ขอชี้แจงอะไรด้วย
ก็บอกว่าถ้าคาใจอะไรเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กันเองนะคะ

แล้วก็เลยไปถามสพเฉลิมพระเกียรตินะครับ
บอกว่าก็หลังจากแม่ฝ่ายชายมาร้องทุกข์เนี่ย
ตำรวจตามเบื้องต้นตามขั้นตอนอะเห็นว่ามันเป็นเรื่องใน

เพราะมันเป็นปัญหาแบบเชิงความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นแบบว่า

ก็เลยเหมือนให้ไปลองพูดคุยไกลเกลี่ยกันก่อน

หลังจากที่ฝ่ายชายที่มอบสินสอดทองมั่นให้

นั่นคือสิ่งที่จะเป็นการสัญญาหรือเป็นเครื่องการันตีว่าเดี๋ยวฝ่ายชายจะมาแต่งงาน
แต่มันก็มีกฎหมายที่ควบคู่กันไว้ด้วยในในท่อนเดียวกันนั่นแหละ
ถ้ามันเกิดการผิดสัญญากัน โดยฝ่ายหญิง ไม่สามารถที่จะแต่งงานเกิดขึ้นได้เนี่ยโดยฝ่ายหญิงเนี่ย อืม อ่า
ก็ต้องให้คืนสินสอดทองมั่นนั้นกับฝ่ายชาย
เขียนไว้ว่าต้องคืน เพียงแต่ว่ามันก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกัน หรือว่ามีการฟ้องร้องกันถ้าไม่ยอมกันนะแต่เคสเนี้ยทางแม่ฝ่ายชายเขาบอกอ่าไม่เป็นไรเขาไม่ติดใจแล้ว หรือถ้าจะนำมาคืนก็ มาคืนที่บ้านฝั่งฝ่ายชายก็แล้วกัน ไม่เอาละ ก็ให้มาคืนที่บ้าน
ส่วนเมื่อวานนี้เรื่องของผู้ช่วยพยาบาลสาวใช่ไหม
เดี๋ยวท่านรอฟังที่เปิดปากกับภาคภูมิหลังจบไทยรัฐนิวโชว
วันนี้ผมคุยสามฝ่ายเลยนะ ทางฝั่งผู้ช่วยพยาบาล